คุณผู้ชมคะกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานในประเทศไทย
ที่สร้างคุณประโยชน์แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
และที่สำคัญนะคะได้ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หลวงรัชกาลที่เก้าในฐานะที่พระองค์
ทรงเป็นพระบิดาแห่งพลังงานทดแทนด้วย
ในโอกาสนี้แหละค่ะคุณทัศนัยโคตรทอง
ผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับอธิบดี
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุลักษ์พลังงาน
เกี่ยวกับการสืบสานแนวทางตามในหลวงรัชกาลที่เก้ากันด้วยนะคะติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณทัศนัยค่ะ คุณผู้ชมครับในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับเนื่องจากพระองค์
ท่านนั้นมีพระอัจฉริยภาพด้านพลังงานอย่างล้นพ้นต่อปวงชนชาวไทยครับ พระองค์ได้มีการวางรากฐานเรื่องของพลังงานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต เพื่อความยั่งยืนของพลังงานของประเทศไทยต่อไปครับ ภายใต้หัวข้อที่เราจะ
พูดคุยวันนี้คือหัวข้อที่ว่า

น้อมนำแนวพระราชดำริด้านพลังงานครับ

และให้ข้อมูลได้ดีที่สุดกับเราทุกคน
คือท่านอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทน
และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานครับ

ท่านครับที่มาและความสำคัญของ
อัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทย
ตรงนี้มีที่มาและความสำคัญอย่างไรบ้างครับ ครับ
คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยนะครับ
ท่านทรง เป็นพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทย
อย่างที่ทางคุณทัศนัยกล่าวเมื่อสักครู่นะครับ
เรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงพลังงานโดยกรมพัฒนาพลังงาน
ท่านนะครับมาปฏิบัติหลายเรื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊สโซฮอล์นะครับที่เรามีการใช้อยู่ในรถยนต์ตระกูลเบนซินทั้งหมดเนี่ยนะครับ
หรือแม้กระทั่งไบโอดีเซนที่เอามาผสมใช้กับน้ำมันดีเซน
ในรถยนต์ดีเซลทั้งหมดนี้เนี่ยก็เกิดจาก พระราชดำริของท่านนะครับ
ย้อนไปประมาณสักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลายปีแล้วนะครับ ที่ท่านทรงดำริเรื่องนี้นะครับ
โดยที่มาก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยเราต้องอาศัยพึ่งพาการนำเข้าน้ำมัน

ท่านก็ทรงมองว่าเราน่าที่จะมีการพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น
และประกอบกับวัตถุดิบที่เอามาใช้ในการทำเอทานอลนะฮะหรือว่าไบโอดีเซลก็ตามเนี่ย
มาจากพืชผลเกษตรนี่เอง น้ำมันปาล์มนะครับ มันสำปะหลังอ้อยนี่เองนะฮะ ครับ
ท่านก็ทรงมีพระราชดำริขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทรงทำคิดค้นเรื่องไบโอดีเซล สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดครับ
คิดค้นเรื่องของเอทานอลอันนี้คือที่มาที่ท่านทรงคิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
แล้วแหล่งที่มาของพลังงานทดแทนที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอลเป็นไบโอดีเซลนี่

อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับแหล่งที่มาถ้าเราทำไบโอดีเซลนะครับ
แหล่งที่มาก็คือมาจากน้ำมันปาล์ม นะน้ำมันปาล์มวันนี้มีการปลูกมากในภาคใต้นะครับครับ ครับ
หรือภาคตะวันออกบางส่วนนะฮะถ้าเป็นเอทานอลที่เอามาผสมกับน้ำมันเบนซิน
เป็นแก๊สโซฮอลเนี่ยนะครับก็คือใช้มันสำปะหลังนะครับ
ใช้ กากน้ำตาลหรืออ้อยก็ตามซึ่ง มันสำปะหลังหรืออ้อยเนี่ยนะฮะ
ก็ปลูกมากในภาคกลางภาคอีสานนะครับ อันนี้คือวัตถุดิบที่เกษตรกรไทยปลูกมา
เรียกว่าทุกภูมิภาคภาคใต้ก็มีภาคตะวันออกภาคอีสานนะครับภาคกลาง
ภาคเหนือนี่ก็มีเหมือนกันฮะมีอ้อยมีมันสำปะหลังเหมือนกัน ครับ
นี่คือที่มาที่มาทำเป็นน้ำมัน ก็เรียกน้ำมันบนดินที่หลายคนพูดนะฮะ ครับ
แล้วก็มาผลิตแล้วเราก็มาใช้กัน ครับทีนี้เรานำพลังงานทดแทนที่ว่านี้
ไปไปใช้แก้ประโยชน์ในโครงการใดบ้างหรือว่าไปช่วยเหลือทางด้านของพี่น้องเกษตรกรประชาชนได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเกษตรกรเนี่ยเราปลูกอ้อยปลูกมันนะฮะปลูกปาล์มเนี่ยนะฮะ
ผลผลิตที่ได้ออกมาแต่ละปีเนี่ยค่อนข้างมากนะฮะครับ
พอมากแล้วเนี่ยมันก็เลยสินค้ามีมีมากนะฮะมันก็เลยทำให้ราคาตกนะฮะ
ช่วงราคาตกแต่ถ้าช่วงที่ราคาตกเนี่ยเราก็เอาวัตถุดิบพวกนี้มาทำเป็นน้ำมัน
ครับ วันนี้ก็มีตลาดพลังงานรองรับ ก็เลยทำให้สินค้าพวกนี้ราคาเนี่ยเอ่
พยุงได้แล้วก็เป็นทางออก
ทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้น
นะฮะอันนี้คือที่มาของ ปัญหาครับครับ
ท่านครับอนาคตทางด้านของพอพอเอง
มองทิศทางอนาคตของการใช้พลังงานทดแทนอย่างไร
เราจะมีพลังงานเพียงพอไหมขาดแคลนไหมตรงนี้

อย่างที่เราทราบดีนะครับว่าวันนี้
เราส่งเสริมมามากนะครับ สามารถผลิตได้วันละ สี่ ล้านลิตร นะครับต่อวันครับ
ยอดรวมพวกนี้เราสามารถทดแทนการนำเข้าน้ำมันเนี่ย
ปีประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทนะฮะค่อนข้างเยอะนะครับ

ทางด้านการผลิตเนี่ยเรามีการส่งเสริมแล้วว่าเราจะผลิตใช้เองให้มากขึ้น
ส่งเสริมความหมายของผมนี่ก็คืออยากจะเรียนนี้ครับว่าเราต้องใช้พลังงานอย่างพอเพียง

ซึ่งท่านก็ทรงมีพระราชดำริในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าใช้พลังงานอย่างพอเพียงนี้อยู่แล้วนะครับ
พลังงานที่เรามีเนี่ยนะฮะถ้าเราใช้อย่างพอเพียงหรือใช้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับ
ไม่ต้องมากครับ เช่น เอ่อ เราใช้หลอดไฟที่ประหยัดพลังงาน
หลอดหนึ่งเนี่ยสามารถช่วยประหยัดเงินของท่านประหยัดเงินให้ประเทศชาติได้มาก ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของระบบปรับอากาศนะครับ
เพราะว่าบางท่านมีแอร์อยู่ที่บ้านนะครับมีแอร์อยู่ที่ทำงานเนี่ย
แอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไฟค่อนข้างมากนะ
พวกนี้ก็สามารถช่วยเรื่องของพลังงานของประเทศไทยได้มากด้วย
นอกจากที่จะลดการนำเข้าแล้วนะฮะเราก็ลดการใช้ด้วย
ได้ประโยชน์สองต่อรวมกันก็คืออยากจะฝากท่านผู้ชม
ว่าเราช่วยกันทั้งสองฝั่งนะครับก็จะเกิดประโยชน์ประเทศชาติสูงสุดครับ
ครับนี่เป็นหนึ่งในภารกิจของพอนะครับ
ที่น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ
ภูมิพลอดุลยเดชด้านพลังงานมาปรับใช้
เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนของพลังงานของประเทศไทยต่อไปครับ
วันพรุ่งนี้เรายังอยู่กันต่อคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าจะมาซึมซับแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องของ

วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณคุณประพลวงท่าเรือท่านอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานครับ